กู้ภัยใช้เวลาสักประมาณสองนาที
ในการจับตัวเงินตัวทองที่เข้าไปอยู่ในบ้านของประชาชน
ทำไมมันช่างง่ายดายขนาดนั้น

เพราะหางของมันไปติดอยู่กับกาวดักหนู

เจ้าหน้าที่ก็เลยลงพื้นที่ไปตรงนี้แหละค่ะ
บ้านสองชั้นตรงนี้นะคะอยู่ในปั๊มแก๊ส
เป็นบ้านของเจ้าของปั๊มแก๊สค่ะ
พบว่ามีตัวเงินตัวทองความยาวของลำตัว

มันไปซุกอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะซอกตู้โชว์
ปรากฏว่ากู้ภัยใช้มือเปล่า

อย่างที่บอกไปค่ะพอจับได้เสร็จปุ๊บ
ก็ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เจ้าของบ้านบอกว่าได้รับโชคมีเงินมีทอง
เข้าตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเออใช่ตัวเงินตัวทองไงนะคะ

ส่วนหน่วยกู้ภัยอโศกนะครับ
ไปตรวจสอบที่บริเวณด้านหลังโชว์รูมจำหน่าย

จำหน่ายรถยี่ห้อหนึ่งในบ้านนนเมืองตำบลเหนือเมือง
อำเภอร้อยเอ็ดจากยะโสมาร้อยเอ็ดค่ะหลังได้รับแจ้งสุนัขตกบ่อไหนอะ สุนัขตกบ่อน้ำ
พยายามโรยตัวแล้วเอาขึ้นมาแบบนี้นะคะ
ใช้เวลาก็อุ้ยจากสีขาวกลายเป็นสีอะไรล่ะนั่น
ใช้เวลาสี่สิบนาทีค่ะช่วยเหลือมาได้สำเร็จนะคะ

ตรวจสอบค่ะยังอยู่ในสภาพคือสมบูรณ์แข็งแรง
ไม่มีร่องรอยบาดแผลใดทั้งสิ้นนะคะ
เบื้องต้นก็ต้องมีการตามหาเจ้าของต่อไปแล้วค่ะ
ตรงจุดนี้ไม่ได้บอกนะ
ว่าโชว์รูมรถเนี่ยมันเลขที่อะไรยังไงไม่มีนะ